บอกว่าช่วงเวลาสี่โมงเย็นที่ผ่านมาหลายคนยิ้มหน้าบานหลายคนปาดน้ำตา
แต่ใครก็ตามที่ตามตัวเลขบนโลกโซเชียลของเจ้าพ่อใบ้เลขเด็ดพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยต้องยิ้มกันอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าพี่มนต์สิทธิ์เขาใบ้เลขอะไรบ้าง
ล่าสุดค่ะหลังจากการประกาศผลรางวัลปุ๊บพี่มนต์สิทธิ์นี่เลยค่ะรีโพสต์โพสต์ที่ตัวเองเคยใบ้เลขเด็ดเอาไว้ แล้วมันก็มีรางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกคือแปดหนึ่ง เออ โอ้
เห็นไหมตัวเลขจะๆเลยนะคะ แฟนเพลงที่ซื้อตามโอ้โหเข้ามาขอบอกขอบใจขอบคุณกันยกใหญ่เพราะว่าได้รับทรัพย์ไปตามๆกันส่วนพี่มนต์สิทธิ์เองยังอุบเงียบนะไม่รู้ว่างวดนี้เนี่ยรับทรัพย์ไปเหมือนที่ให้โชคแฟนๆหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปตอนนี้อาจจะกำลังประเมินหรือว่า คำนวค่ะ อืม ค่ะ อืมเยอะมากค่ะณอยู่หรือเปล่าว่าเออตัวเอง ถูกเท่าไหร่กี่มงกี่ใบปกติเนี่ยพี่ มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาซื้อเยอะ แล้วเวลาเขาใบ้เลขเนี่ยก็ใบ้เยอะ
แล้วก็งวด ที่ผ่านมาเนี่ยใบ้สองรอบรอบแรกมีรูปถ่ายคู่กับน้องพันธุ์เนี่ยอันนี้คือรอบที่สองเมื่อไม่นานมา นี้นะคะคุณผู้ ชมหลายๆคนที่เข้าไปตามตัวเลขของพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยสองงวดแล้วนะ ที่ปังๆโดนๆนะคะแต่งวด ที่แล้วพี่มนต์สิทธิ์ไม่ถูกแต่ให้คนอื่น ถูกไป ค่ะ อาค่ะอืม จ้ะ ค่ะ เอออืม
งวดนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงนะคะว่าเลขที่ให้ไปเนี่ยตัวเองได้ซื้อหรือเปล่าแล้วถูกหรือไม่นะ